หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดเรื่องฮือฮา เมื่อชายปริศนาอ้างตัวว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามบินดอนเมือง
โทรศัพท์แจ้งสถานีวิทยุแห่งหนึ่งว่ามีแท็กซี่พลเมืองดีเก็บกระเป๋าเงิน ยี่สิบ ล้านบาทและทรัพย์สินต่างๆมาส่งคืนเจ้าของ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติที่อาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมือง
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับเจ้าของเงินเป็นอย่างมากก่อนมีการประกาศตามหาแท็กซี่พลเมืองดี
ต่อมาสมพงษ์เลือดทหารได้โทรศัพท์เข้ามาที่รายการวิทยุยืนยันว่าเขาคือคนขับแท็กซี่พลเมืองดีคนนั้น
พาไปส่งที่สนามบินดอนเมืองเมื่อส่งผู้โดยสาร
ก็รับผู้โดยสารชาวต่างชาติรายใหม่
จากสนามบินดอนเมืองไปส่งย่านราชเทวี
ก่อนที่ผู้โดยสารรายใหม่เห็นกระเป๋าตกอยู่ใต้เบาะนั่ง
จึงส่งให้ก่อนลงจากรถไป
เมื่อเปิดดูจึงพบเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งนั่งน้ำตาซึมอยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสาร
เมื่อเห็นคนขับแท็กซี่ถือกระเป๋ามาคืนถึงกับโผล่เข้ากอด
เพียงชั่วข้ามคืนสมพงษ์เลือดทหารก็ดังเป็นพลุแตก
สื่อทุกแขนงนำเสนอวีรกรรมอันน่าชื่นชม
ช่วยกรอบกู้ภาพลักษณ์ของประเทศ
หลายหน่วยงานมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย
เขาต้องเดินสายออกรายการทีวี
ที่พากันแย่งคิวสัมภาษณ์
ยกย่องผู้ทำความดีไม่หวังผลตอบแทน
แต่จู่สังคมเริ่มตั้งข้อสงสัย
คำกล่าวอ้างของสมพงศ์ไม่มีหลักฐาน
และไม่มีพยานยืนยัน
ต่อมาพลตำรวจตรีกว้างชาญศิลป
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในขณะนั้น

หลังมีพิรุธหลายอย่างจึงเข้าตรวจสอบ

ซึ่งเป็นผู้โทรศัพท์ไปแจ้งที่สถานีวิทยุ
และมิสเตอร์จรเจ้าของทรัพย์สินไม่มีตัวตน
รวมทั้งการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเวลาที่สมพงษ์ให้ข้อมูล
ไม่พบเหตุการณ์ตามที่กล่าวอ้าง
และการพิสูจน์เสียงทางโทรศัพท์
ทำให้กระจ่างว่ารอปภวิโรธกับสมพงศ์

สุดท้ายเขาจนมุมยอมจำนวนสารภาพ

แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะสื่อปั้นเขาเอง
สมพงศ์ถูกสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ในข้อหาช่อกงประชาชน
แต่ด้วยความประพฤติเรียบร้อยเป็นนักโทษชั้นดี
เขาติดคุกหนึ่งปีสองเดือน

เขาก็ทิ้งอาชีพขับรถแท็กซี่
ยึดอาชีพนักร้องห้องอาหาร
ปิดตำนานแท็กซี่ลวงโลก